เดี๋ยวพาไปดูถ้าเกิดว่าคุณไปเจอไอ้เจ้าสุนัขหน้าโหด
อย่างพิษบูอยู่หน้าเซเว่น
คุณจะทำยังไงคะ
นี่ มา

อันไหนพี่ อืมมึงนี่นะ
ปกติผมชอบเรียกสั้นหมาหน้าเว่น

ใช่ดิฉันเคยเจอดักดิฉันสามเลยออกไม่ได้

แต่ยังไงมันมีเจ้าของ
มันไม่ใช่หมาเซเว่นทั่วไป
เจ้าของมาตามแล้วสภาพดูสายตาวิงวอน
คือพนักงานบอกยังไงรู้ไหมคะ
ว่าน้องเนี่ยมาที่เซเว่นแห่งนี้
อยากได้ของเล่น
อันที่เป็นรูปจอละเข้แล้วบีบปี๊บ
ปี๊บปี๊บ อันที่มันปี๊บอะ
ก็เลยนอนทำหน้าตาวะวอนเหมือนเวลาคุณตอนเด็ก

นอนดิ้นแล้วลักษณะแบบนี้เลย

เจ้าของเออซื้อก็ซื้อ

ซื้อให้แล้วสภาพกลับบ้านเป็นอย่างนี้
ไม่ปล่อยไม่วาง

ง่วงแล้วตาปลือแล้ว

แล้ว สุนัขตัว นี้ มีชื่อ ว่าเจ้าบอมเบ บักจอก อี เน

บอมเบนี่เป็นบูลลี่นะคะ

บูลลี่มันจะแบบไม่ไม่ดุร้าย

อาจจะต้องจูงไปหรืออะไรอย่างนี้หน่อย

เดี๋ยวก็จะเกิดแบบว่าอันตรายอะไรอย่างนี้เนอะ

สำหรับคนที่รักสุนัข ใช่